ในวันนี้ที่มีการยกระดับมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
แล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะในจังหวัดต่าง
ก็ต้องรอรับฟังคำสั่งของแต่ละจังหวัดด้วย
เพราะว่าตัวเลขในพื้นที่สีแดงเข้มมันยังคงสูงมากอยู่เลย

วันนี้รายงานออกมาแค่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดเดียวนะแปดร้อยสิบสี่ราย
ผู้ป่วยรายใหม่มันเกือบทะลุพันแล้วนะ

คือยอดรวมวันนี้มีผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า ราย ก็ถือว่าเป็นวันที่สี่แล้วนะคะ
ที่ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยทะลุหมื่นนับแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้วันอังคาร
ส่วนผู้ติดเชื้อแบ่งออกเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ ราย
แล้วก็อยู่ในเรือนจำห้าร้อยเก้าสิบห้ารายวันนี้ในเรือนจำก็ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะคะ ครับ
ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาเนี่ย สี่แสนสองหมื่น กว่ารายแล้ว
และจำนวนผู้เสียชีวิตในช่องสีแดงเข้มนะคะคุณผู้ชมวันนี้แปดสิบราย
ผู้เสียชีวิตสะสมสามพันห้าร้อยสองราย
ส่วนช่องสีเขียวคนที่รักษาหายแล้ววันนี้เนี่ยนะคะ หกพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ถือว่าเยอะนะ
แต่พอไปเปรียบเทียบกับผู้ติดเชื้อกลายเป็นผู้ติดเชื้อไปทะลุหมื่นเยอะกว่าอีก
ส่วนผู้ป่วยที่ยังคงรักษาอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนาม
ยังมีอีกทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า รายยังเยอะนะครับ
แล้วก็ในจำนวนนี้มีอาการหนักทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ราย
แล้วก็ในจำนวนนี้เช่นเดียวกันมีผู้ที่ใส่เครื่องช่วยหายใจถึงแปดร้อยห้าสิบห้าราย
ถ้าแยกรายจังหวัดนะกรุงเทพมนคร
ติดเชื้อรายใหม่จากการรายงานของสบคคือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ราย
รองลงมาก็สมุทรสาครสมุทรปราการชนบุรีปฐุมธานี
นนทบุรีแล้วก็นครปฐมก็ไล่เลี่ยงกันตั้งแต่ เจ็ดแปดร้อย ราย
จนกระทั่งลดลงมาถึงสามร้อยกว่ารายยังเยอะอยู่นะ
ในจังหวัดต่างที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะครับ
ดูหนึ่งในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มอย่างสมุทรสาครนิดนึงละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าเกิดว่านับดูถือว่าเป็นอันดับ๒

แล้ววันนี้สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
ก็รายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ก็คือมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดร้อยสิบสี่ ราย
ใช่เพราะเมื่อวานสมุทรสาครรายงานออกมา เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับ
ของวันนี้ที่รายงานล่าสุดคือ แปดร้อยสิบสี่ ราย
ตัวเลข แปดร้อยสิบสี่ เนี่ยมันจะไปรวมอยู่ในตัวเลขที่สบคแถลงพรุ่งนี้ วันพรุ่ง นี้
ซึ่งก็มีผู้ติดเชื้อตรงนี้แยกเป็นผู้ติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุก๑๓๕ราย
ส่วนผู้ติดเชื้อที่มาจากการเข้ารับการตรวจในโรงพยาบาล หกร้อยหกสิบสาม รายนะคะ
อย่างที่สมุทรสาครตอนนี้ผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษา
เกือบหมื่นเหมือนกันนะคะยอดอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
โรงพยาบาลสนามของสมุทรสาครเนี่ยเขามีเจ็ดแห่งนะ
ตอนนี้มีเตียงว่างก็เหลืออยู่หกสิบห้าเตียงเท่านั้นนะคะ
ก็เริ่มกลับมาหนักอีกครั้งแล้วนะสมุทรสาครนะฮะ
ทีนี้ดูชนบุรีบ้างค่ะคุณผู้ชม
ชนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับที่สี่นะคะ
ซึ่งวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มห้าร้อยสามสิบเจ็ดราย
รายเป็นรายงานที่อยู่ในสบควันนี้นะครับ
แต่ว่าที่ทางสาธารณสุขจังหวัดชมบุรีรายงานมาใหม่ล่าสุดเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อในจังหวัดเพิ่มขึ้นอีกหกร้อยสิบห้าราย
ตัวเลขหกร้อยสิบห้าจะไปบวกไว้ในการรายงานของสบคพรุ่งนี้
โอ้เลขมันเยอะขึ้นทุกวันที่ชนบุรี
อย่างหนึ่งมันมีรายงานตัวเลขบุคลากรทางการแพทย์
จำนวนนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ประมาณสิบกว่ารายนะคะที่ติดเชื้อ
ใช่นะครับยอดสะสมของชนบุรีเขาก็ยังเยอะอยู่นะ